อ่างทองเป็นไฟกับคันนาครับ
ลุงจำนงแกเนี่ยแกจะไปเผาคันนา

ดับเลย ดูสิดูลมสิ โอ้ลมแรงจริงอะดูใบกล้วยเลย

โอ้โหนี่เหตุเกิดที่กลางทุ่งนาหมู่ที่ห้าครับ
ตำบลห้วยคันแหลนอำเภอวิเศษชายชาญที่อ่างทอง
จะเห็นว่าปลูกต้นกล้วยไว้เป็นแนวแล้วเนี่ย
คือร่างของลุงจำนงกาญจนาศักดิ์ชัยอายุหกสิบห้าปี
กู้ชีพโรงพยาบาลวิเศษชายชาญก็ต้องไปกู้ร่างท่านมาครับ
ลุงจำนงแกโดนไฟคลอกที่หน้าท้องเข่าหน้าแข้งแล้วก็หลังเท้าทั้งสองข้าง
นอนหมดสติอยู่ข้างต้นกล้วยเลยฮะ
นำส่งโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญแต่ว่าท่านเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ

แม่ของลุงจำนงเนี่ยชื่อ คุณแม่อุบลแสงสว่างอายุแปดสิบสองปี
เป็นแม่ยายนะเป็นแม่ยายของลุงจำนง
เล่าให้ฟังว่าลูกเขยออกไปไล่นกที่นา
ที่เพิ่งหวานข้าวเลยไปตั้งแต่เช้าจนเที่ยงวัน
นี่ฮะคุณแม่อุบล
แล้วก็บอกว่าหลานชายออกไปดู
เอ่อไปดูก็ยังพบลูกเขยนั่งอยู่ในกระต๊อบนะ
แต่พอตกบ่ายครับหลานเนี่ยกลับมาบอก

พ่อจำนงเป็นลมล้มอยู่ในกองไฟเนี่ย

ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยมาช่วยเหลือครับ
คุณอุบลก็คาดว่าลูกเขยน่าจะจุดไฟเผาย่าบนคันนา
แต่ว่าลมแรงและอากาศร้อนจัดด้วย

ไฟมันยิ่งลามยิ่งลามอย่างรวดเร็วเลย
ก็ต้องเร่งดับเพราะกลัวมันจะลามไปนาข้างเขา

ลุงจำนงก็เป็นลมล้มไปครับโดนไฟคลอก
ไม่น่าใช่เหตุฆาตกรรมอะไรหรอก

ไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่น่าโดนใครฆ่าหรอก
น่าจะโดนไฟคลอกนี่แหละ
น้ำมันรก แต่นี้น้ำมันติดต่อกันคนละเจ้าอย่างเงี้ยก็กลัวลามก็ไปโคกเขาผมดับไฟเหนื่อยอะคงเป็นลม ไม่มีอะไรหรอก ดับไฟอะไอ้ตีนที่ไหม้นะคงกระทืบไฟ แต่นี้คงจะล้มไปเพราะว่าหน้าอกเนี่ยมันพองหมดเลย ไม่มี ไม่มีหรอจะให้มันเตียน กมันไม่เคยมีอะไรก็ขาย
นี่แหละครับ
คนเป็นแม่ยายก็คิดว่า

เป็นลูกเขยนะน่าจะเอาเท้าเหยียบ

เพราะว่าควันไงควันเข้าไปด้วยไงฮะ

ถ้าผู้สูงอายุนะครับจะออกไป
เผานาหรือเผาย่าอะไรแบบนี้